ในส่วนของรัฐบาลก็แถลงไปทีนี้ในส่วนของสสฝ่ายค้านนะครับ
วันนี้เรา ได้เห็นลีลาประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านอีกครั้งหนึ่ง นะ ค่ะ ค่ะค่ะ
หลายคนเห็นลีลาคุณจุรินแล้วก็บอกนี่แหละนะฮะฝ่ายค้านตัวจริงนะฮะประชาธิปัตย์นะครับ
แล้วก็ยังมีลีลาของคุณสิริกัญญาตันสกุลนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเช่นเดียวกัน
และก็ยังมีสวบางส่วนด้วยเช่นเดียวกันนะฮะไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเริ่มกันที่คุณสิริกัญญาตันสกุลนะครับสสบัญชีรายชื่อก้าวไกล
ดู ใช่โบใหญ่มากนะนะฮะอภิปรายคนแรกเลยนะฮะตำหนิบอกว่า คนแรกเลยใช่ไหมคะ
คือสิ่งที่คุณเศรษฐาแถลงเนี่ยนะครับมันเป็นนามธรรม
ไม่มีตัวชี้วัดและกรอบเวลาที่ชัดเจนมาตรฐานเดียวกับรัฐบาลคุณประยุทธ์
สาเหตุเพราะว่ารัฐบาลกลัวการผูกมัดเกรงว่าจะทำไม่ได้
รัฐบาลรู้ตัวว่าบางนโยบายทำไม่ได้แม้จะหาเสียงเอาไว้ต้องปรับเปลี่ยน
การเป็นรัฐบาลผสมข้ามคั่วครับทำให้ตกลงแนวทางกันไม่ได้
ก็ต้องเขียนนโยบายแบบลอยและเหตุที่ไม่กล้าแตะปัญหายาก
เพราะเกรงใจกลุ่มอำนาจเก่าและกลุ่มทุนที่อยู่เบื้องหลัง
ต้องหาเงินสดมาเตรียมไว้ ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท
นี่เป็นจำนวนที่ต้องใช้นะฮะสำหรับการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท
จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของร้านค้าแล้วก็อาจจะเกิดภาวะเงินเฟ้อ
ในโลกดิจิทัลครับไปดูบรรยากาศการอภิปรายนะครับ

จะเป็นแบบเติมเงิน e-money นะคะหรือว่าเป็นคูปองอิเล็กทรอนิกส์ที่ท่านชอบใช้ หรือว่าจะเป็นแบบ utility token ที่เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ย สุดท้ายแล้วจะใช้บล็อกเชนหรือจะใช้หรือไม่ใช้บล็อกเชนเนี่ยมันจำเป็นค่ะที่จะต้องมีเงินสดมากองไว้เต็มจำนวน เพื่อเป็นการ back มูลค่าของเงินนะคะ เพื่อการันตีว่า หนึ่ง บาทในโลกจริง จะเท่ากับ หนึ่ง
ถ้าท่านไม่สามารถนำเงินทั้ง ห้าแสนหกหมื่น ล้านมา back up ได้ในทันที
มันจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของร้านค้าค่ะที่จะรับขึ้นเป็นเงินสดเองก็ดีหรือว่า
ก็จะรู้สึกว่าแลกไม่สะดวกหรือว่ากังวลว่าเดี๋ยวรัฐจะไม่ได้มีเงินมาให้แลกในเวลาที่เขาต้องการ

หนึ่งบาทดิจิทัลจะไม่เท่ากับหนึ่งบาทในโลกจริงทันที
นี่ครับตอนนั้นก่อนหน้านี้ จำได้ใช่ ไหมฮะนี่ นี่เป็น จังหวะหนึ่งนะ คือ คือคุณเศ รษฐา เวลา ที่ ช่อง จ่าย สี่ พื้นที่อะ
จะโหวตคุณพิธาใช่ไหมฮะคุณสิริกัญญาก็เป็นว่าที่รัฐมนตรีคลังเหมือนกัน
ถ้าเกิดคุณพิธาได้เป็นนายกในตอนนั้นนะครับ
มาอีกคนนึงครับที่ผมเกิดเอาไว้ช่วงแรก
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะฮะครั้งที่แล้วเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์นะฮะ
ครั้งนี้เนี่ยนะครับนอกจากเป็นรักษาการหัวหน้าประชาธิปัตย์
ก็เป็นสส บัญชีรายชื่อ มีการ ขึ้น อภิปรายนี่นโยบาย นินจา นี่คือคำถาม หรือท่านคิดว่านโยบายนี้
อยู่ก็หายไปแบบไร้ร่องรอยมีโอกาสได้นั่งดูคุณจุรินทร์อภิปรายแป๊บนึงนะ
ลีลานี่คือเหมือนเดิมนะคือเป็นสอสอที่คล่ำวอร์ดนะฮะ
อยู่ในวงการมานานไงนะครับเป็นสอสอมาหลายสมัย
ก็มีการนี่แหละฮะอภิปรายนะครับเปรียบเทียบนโยบายรัฐบาล
ว่าเป็นนินจาล่องหนหลายเรื่องที่เพื่อไทยหาเสียงเอาไว้
ปรากฏว่าอ้าวพอในนโยบายปุ๊บหายไป

ปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาท
ทั้งสองอันนี้คือภายในปี เจ็ดสิบ นะนี่ผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ค่าโดยสารรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
เติมเงินทุกเดือนให้กับทุกครอบครัว
ให้มีรายได้ทั้งครอบครัวรวมกันไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือน
แล้วก็เคยหาเสียงเอาไว้ว่าจะจัดการเลือกตั้งผู้ว่า
ราชการจังหวัดที่มีความพร้อม
รัฐบาลจะต้องบอกสังคมให้ชัดเจนนะครับ
ก็อย่างที่เหมือนตอนก้าวไกลอภิปรายนะฮะ
เงินเนี่ยห้าแสนหกหมื่นล้านบาทนะครับ
มันจะกลายเป็นนโยบายไปตายเอาดาบหน้า
ไปดูลีลาคุณ จุรินทร์หน่อยฮะ ตอนหาเสียงท่านสัญญาไว้ปีเจ็ด
นี่คือสิ่งที่ต้องขออนุญาตถาม

คนในรัฐบาลบอกว่ายังไม่ได้ข้อสรุป

กลายเป็นนโยบายไปตายเอาดาบหน้า
สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า
รัฐบาลต้องรับผิดชอบทำให้สำเร็จ

อย่าให้นโยบายนี้กลายเป็นการทุจริตเชิงนโยบาย
เกิดขึ้นเด็ดขาดครับท่านประธาน

นะครับตั้งแต่สมัยอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะ

สวครับสวคำนวณสิทธิสมาน
แม้จะเป็นนโยบายชาญฉลาดกล้าหาร
แต่แฝงด้วยความสุ่มเสี่ยงเกิดการโต้แย้งครับ
เพราะว่าเป็นนโยบายที่ใช้งบประมาณเกือบเท่ากับงบลงทุนหนึ่งปี

รัฐบาลต้องตอบให้ชัดถึงที่มาของเงิน
เพราะหากแหล่งที่มาของเงินมีปัญหา
ก็เกรงว่ารัฐบาลนั้นจะไปแตะสินทรัพย์อื่นของประเทศ
อย่างเช่นทุนสำรองระหว่างประเทศครับ

ที่มาของเงินเงินมาจากไหน
นอกจากนี้สสฝั่งรัฐบาลนะครับสวบางท่าน
ก็ มีการ อภิปราย ลักษณะ สนับสนุนรัฐบาลเศรษ ฐา ทั้งการเยียวยาต่างๆก็ควรพิจารณา ดำเนิ
หลังจากที่ได้ฟังการแถลงนโยบาย

นะครับก็คืออยู่ไปสี่ปีเต็มเลย
นะครับก็นี่แหละหลังจากแถลงนโยบาย

การประชุมคอรมอลนัดแรกอะไรต่างเหล่านี้
นโยบายที่ มีการแถลงเอาไว้
ค่าพลังงานค่าไฟฟ้า
ก๊าซหุงต้มน้ำมันดีเซลอะไรต่าง

ใช่ค่ะ ก็ไม่รู้ตอนนี้เต็มสภากันหรือยังนะคะ